คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องแปลกที่เรารวบรวมมา

แต่ว่าในช่วงของการใกล้สู่เดือนใหม่แบบนี้
เพราะมันเป็นสิ้นเดือนของเดือนนี้ใช่ไหม

เรื่องของความแปลกของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ต่าง

ว่าสัตว์ที่เราจัดอันดับมาอันดับหนึ่ง สอง สามนี้
เขาแปลกจริงแล้วก็มีหลายคนไปขอเลขดงเลขเด็ดว่ากันว่าเคยได้โชคด้วยนะ

ได้เวลามาจัดอันดับความแปลกกับตลอดข่าวเช้านี้กันแล้วล่ะครับ
เราขอนำเสนอความแปลกที่มาพร้อมกับโชคลาภและความร่ำรวย
กับสามอันดับสัตว์แปลกสีทองกันครับ
อันดับที่สามเราขอพาคุณผู้ชมบุกไปกันที่จังหวัดพัทธลุง
ที่นี่เนี่ยเขาว่ากันว่ามีตภาพน้ำสีทองน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมเลยทีเดียว

ตภาพน้ำสีทองที่บอก
ได้มาจากการไปทุ่งหน้าดูไซดักปลาตามปกติ
ปรากฏว่าในไส้ไม่มีปลาครับ
แต่ได้เจ้าตภาพน้ำตัวนี้ขึ้นมาแทน
ชาวบ้านเห็นตัวมันสีทองแปลกตาดี
เลยเอามาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาที่บ้าน
พอเรื่องนี้ตกไปเข้าหูชาวบ้านเข้า
ก็แห่กันมาอาบน้ำปะแป้ง
ด้วยความเอ็นดูเอ็นดูครับ
เพราะเชื่อว่าเจ้าตภาพน้ำตัวนี้เนี่ย
มาให้โชคถึงที่บ้านกันเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม
ไปดูสัตว์แปลกสีทองอันดับที่สองของเรากันต่อครับ
เราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชนบุรี

ล่ะครับเลี้ยงปลาช่อนสีทองไว้ในโอ่ง
พอจับขึ้นมาให้ดูมันตัวใหญ่มาก ที เดียว นี่จะครึ่ง โลนะ
ยาวเป็นฟุตเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ที่แกบอกว่าแกเก็บปลาช่อนสีทองมาเลี้ยงอย่างธนุถนอมตั้งแต่เล็ก
จนล่าสุดรวยทั้งคนทั้งปลาเลยล่ะครับ
และอันดับที่หนึ่งเราขอยกให้เจ้าตัวนี้เลยครับ
ถึงจะไม่มีสีทองแต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นตัวเงินตัวทองเหมือนกัน
แต่งานนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ
ก็ดูสิครับมันสายไปสายมา
อย่างเห็นได้ชัด สงสัยงานนี้เนี่ยจะต้องเดือดร้อนร้านขายยาหมอหมึก
ช่วยมันด้วยละกันนะครับ ช่วยผมด้วยครับคุณหมอ
และนี่ก็คือสามอันดับความแปลกที่ตลอดข่าวเช้านี้
นำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้สนุกสนานกันครับ
ครั้งหน้าเรายังมีเรื่องราวความแปลกอีกเพียบ
ติดตามได้ในตลอดข่าวเช้านี้ครับ